ในบรรดาเพื่อนกลุ่มสิบเนี่ยก็ยังนั่งห้องเดียวกันอยู่

แล้วก็ พรรคร่วมเดิมกับพรรคฝ่ายค้าน
แล้วก็ประสานงานร่วมกันในสภาตลอดเวลา

ผมคิดว่าพี่ๆเขาก็น่าจะเอื้อเฟื้อผมอยู่
เกี่ยวกับเรื่อง การตั้งวิปฝ่ายค้านอิสระ
ตรงจุดนี้ ก็เดี๋ยวคุยกับ ทั้งพี่วิรัตแล้วก็ทั้งพี่สุทินคลังแสง
ก็อาจจะมีการเกี่ยวเวลากัน อาจจะขอเวลา ฝ่ายค้านส่วนหนึ่ง
แล้วก็ฝ่ายรัฐบาลส่วนหนึ่ง ก็เป็นการทำการเมืองที่สร้างสรรค์นะฮะ
สร้างสรรค์นะครับเหมือนเดิม สร้างสรรค์ ก็ คิดว่าเขาน่าจะเสียให้เราใช่ไหมคะ
ผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกรัฐสภาเนาะนะครับ
ก็น่าจะผมเชื่อเชื่อว่าทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลมีน้ำใจกับผมอยู่
และอย่าง ประเด็นในเรื่องของญัตติกระทู้อะไรในการตรวจสอบครับผม
ในฐานะที่เป็นฝ่ายค้านอิสระครับ ตอนนี้ได้มีการมองประเด็นอะไร
ก็จะนำเสนอเป็นเรื่องแรกครับ
ก็ อย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องไปปรึกษาเรื่องเวลาก่อน
เพราะว่าตอนนี้ เขายังไม่แน่ใจว่าตกลงผมจะใช้เวลาของฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลดี

ส่วนวันนี้ก็เดิมทีก็กะจะปรึกษาหารือ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ลักลอบดูดน้ำในเขื่อนของลำตะคอง ของบริษัทโรงงานน้ำตาลเอกชนที่อยู่สีคิ้ว
ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาทั้งหมดอีกเก้าอำเภอด้วยกัน
ซึ่งในปัจจุบันน้ำในเขื่อนเหลืออยู่แค่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
ซึ่งก็เป็นปัญหาต่อพี่น้องประชาชนชาวนครราชสีมาเป็นอย่างมากซึ่งผมเป็นห่วง
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออยากจะปรึกษาหารือในส่วนของการจัดงบประมาณในส่วนของกรมชลประทาน
ในงบประมาณปี หกสอง ที่ผ่านมา ในที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ผมลงพื้นที่ไป
เพราะรู้สึกว่าจะเป็นการจัดงบประมาณไปไม่เกิดประโยชน์
ไม่เกิดประโยชน์คล้ายๆสนามฟุตซอลแต่มันยังใช้การได้แต่ไม่เกิดประโยชน์แล้วก็มีโอกาสที่จะพังสูง
มีอยู่ประมาณ สองสาม ประเด็นส่วนดูวันพรุ่งนี้ก่อน
สมมุติถ้าเราได้เวลามากเราก็จะถามเพิ่มเติมในกรณีของกระทรวงคมนาคมของคุณพี่ศักดิ์สยามชิดชอบในกรณีการเลื่อน เอ่อเลื่อนเวลาในการประมาณสามปี
ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลคสชอยู่แล้วแต่มีการขยายเวลา
ซึ่งณปัจจุบันมีการสั่งมินิบัสมาประมาณ สามพัน สี่พัน คันเนี่ย

ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเรื่องผลประโยชน์หรือไม่อย่างไร

ก็เดี๋ยววันนี้ขอเวลาไปปรึกษาหารือท่านชวนก่อน
กับวิปรัฐบาลกับวิปฝ่ายค้าน
ก็ ถ้าตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็จะมาแจ้งกับผู้สื่อข่าวว่า
ในเมื่อวิปรัฐวิปฝ่ายค้านอิสระยังไม่มีในข้อบังคับ

ในการที่จะตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
จะต้องตามทำตามมติพรรค
รู้สึกไม่มีเสรีภาพในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ก็สามารถ มาร่วมกันเป็นฝ่ายค้านอิสระ กับผมได้นะฮะ
แต่เป็นฝ่ายค้านแบบสร้างสรรค์ ค้านอิสระแบบสร้างสรรค์
เรื่องอะไรที่รัฐบาลทำถูกต้องก็สนับสนุน

ว่าสิ่งที่ฝ่ายพลังประชารัฐตกลงกันไว้จะไม่เป็นตามที่ตกลงกัน
ผมก็ยังเป็นห่วงเป็นใยพี่ๆเขานะครับ
เขาเป็นห่วงว่าที่ยังตกลงไว้จะยังไม่ได้
อาจจะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้
เพราะว่าเท่าเมื่อวานที่พี่ๆเขาโทรมาหาผม สามสี่ สายด้วยกัน

การเจรจาตกลงทางการเมืองเนี่ย เพื่อขับเคลื่อนนโยบายพรรคผมก็เป็นห่วง
พรรคของพวกพี่เขา ว่ากลัวว่าจะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆไม่ได้
เป็นนโยบายหลัก ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้อำนาจฝ่ายบริหาร